พูดถึงฟุตบอลชายกันแล้วเนี่ยมาดูบอลหญิงอย่างที่คุณโบ้บอกบ้างนะครับ
เพราะว่าเราก็ตั้งเป้าว่าจะกลับมานะครับคว้าเหรียญทองนะครับ
เพราะว่าบอลหญิงมันจัดไม่ค่อยต่อเนื่องด้วย
แล้วพอบางทีเราเจอกับเวียดนามเนี่ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสูสี
เวียดนามเองเขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีโอกาสไปฟุตบอลโลกเหมือนกันนะครับ
ก็ขับเขี้ยวกับเราตลอดนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
ครับก็วันนี้มีความเคลื่อนไหวนะครับเดินทางสู่ประเทศฟิลิปปินส์
นำโดยตัวหลักอย่างมิรันดาสุชาวดีนินธำรง กาญจนาสังเงิน
ธนิการแดงดานัฐการชินวงศ์แล้วก็พิสมัยสอนสายนะครับ
กุญสืออย่างนรุพลกันสนนะครับหัวหน้าผู้สอน
ที่แล้วจำได้ในน้ำตาไหลกันเลยนะครับที่ไม่ได้แชมป์
รวมถึงศึกชิงแชมป์อาเซียนเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็พลาดท่าแพ้ให้กับเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้จึงตั้งความหวังค่อนข้างสูงนะครับ

เตะทุกคนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากนะครับ
เหลือเพียงความเข้าใจในเรื่องของแท็กติกนะครับ
หากแสดงศักยภาพได้ตามที่ซ้อม
เชื่อว่าไทยจะได้มีโอกาสที่จะคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่หกให้ได้นะครับ
ต้องบอกว่าตั้งเป้าเพื่อที่จะแซงทางทีมชาติเวียดนามที่ได้ห้าสมัยด้วยเช่นกันนะครับ
ทั้งนี้ทีมชาบาแก้วได้เหรียญทองฟุตบอลหญิงซีเกมครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบสาม ที่เมียนมาส่วน
เกมสองพันสิบห้าที่สิงคโปร์ไม่มีการแข่งขันนะครับ
และครั้งที่แล้วที่มาเลเซียเป็นเวียดนามที่คว้าเหรียญทอง
ครั้งที่แล้วเนี่ยแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ
เวียดนามคว้าเหรียญทองได้เพราะว่ามีลูกประตูได้เสียดีกว่าทีมชาติไทยนะครับ
เรามาดูเรื่องของมาดามแป้งกันหน่อยเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ทำทีมฟุตบอลหญิงแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีความผูกพันนะครับอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่พาทีมไปบอลโลก
รอบสุดท้ายถึงสองสมัยก็ไปเยี่ยมนักกีฬาถึงแคมป์เก็บตัวที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
ชัดเจนนะครับผูกพันกับนักเตะทุกคนนะครับอยู่กันมาโอ้โหสิบกว่าปีนะครับ
แต่ขอแวะมาให้กำลังใจแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะครับ
ทีมลูกรักสัญญาแล้วก็ต้องมานะครับไปเอาเหรียญกลับมาให้คนไทยให้ได้
ร่วมกับอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามนะครับ
โดยนัดประเดิมสนามวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ
ก็เจอกับแชมป์เก่านะฮะคู่รักคู่แค้นเวียดนามเลย
แล้วก็วันที่สองเนี่ยพบกับทางอินโดนีเซียนะครับ